เดี๋ยวพาไปดูเมนูของหวานเอาใจสายหวานกันต่อเลยนะจ๊ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบเมนูหวานอย่างเช่นบัวลอย
และสำหรับใครที่ชอบเมนูผลไม้อย่างทุเรียน

เพราะว่าเราจะพาไปหาความอร่อยกับเมนูเด็ดของหวานเมืองระยองค่ะ
ถูกอกถูกใจทั้งคนรักทุเรียนทั้งคนรักบัวลอยแน่นอน
นี่คือร้านบัวลอยปิยชานะคะบัวลอยไข่หวานไอศครีม

แต่ร้านนี้นะคะอย่างที่บอกเขาไม่ได้มีแต่เมนูบัวลอยธรรมดาอย่างเดียว
เพราะว่าเขามีเมนูบัวลอยทุเรียน

บัวลอยทุเรียนมากบัวลอยทุเรียนนะคะ
เอาเนื้อทุเรียนเน้นผสมกับแป้ง
แล้วก็ทานกับน้ำกะทิตามแบบฉบับของบัวลอยทั่วไปนี่แหละ
มันจะแบบหอมหวานมันอร่อยมากอะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูใหม่ที่อร่อยรับหน้าร้อนแบบนี้เลย
ใครสนใจก็ไปกันได้ที่ริมถนนหน้าวัดน้ำคอกใหม่
ตำบลน้ำพอกอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
ใครได้ทานบัวลอยร้านนี้บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน
น่าจะถูกใจคนที่ชอบทานขนมหวานและชอบทานทุเรียนด้วย
และนี่เขามีบัวลอยทั้งไข่หวานบัวลอยทั้งไข่เค็มอะคุณ
มีหลายอย่างนะคือบัวลอยของเขามีทั้งบัวลอยที่เป็นลูกใหญ่ๆแบบเนี้ยเอาสิ ค่ะ
ใช่ ใช่มันจะมีไส้ถูกต้องแล้วก็จะมีบัวลอยแบบธรรมดาด้วยข้างในมันจะ มีไส้
แต่ว่าแป้งเขาจะผสมกับเนื้อทุเรียนเห็นไหม เหลืองๆอะเนี่ย
ไอ้เหลืองเนี่ยคือเป็นแป้งที่ผสมเนื้อทุเรียนเน้น

ใช่เพลงนี้มอบให้เลย